อีกข่าวหนึ่งข่าวนี้เนี่ยงานเข้าแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวเนื่องจากว่าชื่อมันคล้ายกัน เฉยๆ ชื่อซ้ำไม่เท่าไหร่นามสกุลก็ซ้ำกัน เขาเป็นนามสกุลเดอะส ตาร์เหมือน กันคุณผู้ เออชื่อ ซ้ำชื่อซ้ำ อืม เดอะส ตาร์ อ๋อ
ก็งานเข้าถูกหาว่านอกใจภรรยาเพราะว่ารักจืดจางขึ้นมางานนี้หนุ่มตั้มบอกว่าไม่ได้โกรธอะไรไม่ได้ว่าอะไรนะคะใครก็ทำผิดกันได้คุณยังผิดเลยด่าผิดคน ก็นี่แหละครับมันให้เห็นสองแง่มุมว่า
คนเรามันผิดพลาดกันได้รวมถึงตัวคุณเองที่เข้ามาคอมเมนต์ก็ยังผิดพลาดกันเลย
จริงไม่จริงคุณยังไม่รู้เขาคือหน้าตาเป็นยังไงคุณยังไม่รู้
ก่อนที่เราจะไปว่าใครว่าเขาผิดไม่มีสติ
เราดูตัวเราเองก่อนว่าเรามีสติในการจะทำอะไรลงไปหรือยัง
มาไม่ขำนะมานิ่งมานิ่งนะ
เขาไม่มีสติแต่เราต้องดูตัวเองว่าเรามีสติที่จะทำอะไรดีหรือยังตั้มบอกแบบนี้
จริงก็เหตุผลง่ายแหละอย่างที่บอกไปก็คือมีชื่อเล่นเหมือนกัน
ก็เลยทำให้งานเข้าตั้มวราวุฒิแทนตั้มสุทน
โดนชาวเน็ตที่โกรธจนหน้ามืดตามัวไม่ดูตาม้าตาเรืออะไรทั้งสิ้น

คือด่าไม่ดูเบ้าหน้าเลยจริง
คุณอย่าใช้คำนี้อย่าใช้คำนี้เลย
ดิฉันสื่อว่าเออหน้าตาเขาไม่ได้คล้ายกันคนละสไตล์อย่างนี้

ซีซั่นเลยเออคนละเดอะสตาร์เลยอันนั้นมันตั้มสุทนคนหมดรักเมีย
เขาบอกว่านี่แหละถูกด่าถูกถล่มด่าในโซเชียลเยอะแยะเลยว่า
นอกใจภรรยารักจืดจางอย่างนั้นอย่างนี้

ตั้มยังไม่มีเมียค่ะไม่รู้จะมีหรือเปล่า

ไม่รู้ว่าจะมีตอนไหนจีบเขาก็ยังไม่ติดเลย

เดี๋ยวคุณตั้มเขาก็บอกแบบจริงจังเกี่ยวกับกรณีนี้

ก็ไม่ได้รู้สึกโกรธไม่ได้เคืองอะไรที่ถูกด่าฟรี

อย่าตัดสินคนในขณะที่เรายังไม่รู้จักคนคนนั้นดีพอนะคะ

มีแค่คนสองคนเท่านั้นที่รู้เหตุผลดีที่สุด
คนนอกไม่ควรตัดสินหรือว่าซ้ำเติมให้เรื่องมันเลวร้ายมากขึ้นไปกว่านี้
ผมไม่โกรธนะผมก็แค่ผมแค่มองความที่มันไม่ดี

ความที่มันง่ายไปสำหรับโซเชียล
มีคนบอกว่าหน้าปวกอย่างนี้ยังจะทิ้งเมียอะไรอย่างนี้
เราก็รู้สึกว่าคนคนนั้นเขาอาจจะหน้าสวยก็ได้
ในการที่เข้ามาคอมเมนต์นี้นะปล่อยผ่านครับ
มันเป็นเรื่องไม่ดีด้วยแหละมันเป็นเรื่องที่ไม่ดีด้วย
ผมเลยจึงไม่ได้กล้าไปตอบกลับอะไร ผมเลยไม่อยากจะไปยุ่งนะฮะ
จริงแล้วลึกตื้นลึกหนาบางเราไม่รู้ว่าสองคนเขาเกิดอะไรขึ้น
วันหนึ่งสองคนเขาสองคนเดิมรักกันเขารักกันสองคน
วันหนึ่งเขาจะเลิกกันหรือทะเลาะกันเราดันเข้าไปวิจารณ์แล้วกระหน่ำเขา
ผมว่ามันไม่สมควร
มันไม่สมควรคือถ้าจะวิจารณ์ก็ให้วิจารณ์อยู่ในขอบเขตเพียงพอเท่านั้น
อย่าไปวิจารณ์สุ่มสี่สุ่มห้าแล้วก็ไปลงที่คนอื่นแบบไม่รู้อิโนอิเน่
แค่ชื่อเหมือนกันใช้นามสกุลพ่วงท้ายเหมือนกันเท่านั้นเองแต่หน้าไม่เหมือนกันนะ
เหมือนนานทีจะเห็นคุณตั้มเข้ามาในแบบนิ่งแล้วค่อนข้างซีเรียสนะ
งานให้เกียรติงานจริงนะคะ